ช้างศึกไทยนะตอนนี้ค่ะอยู่ในช่วงสุดท้ายของการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะลงแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ
ก็บอกว่าขอโฟกัสอยู่ที่เกมนัดนี้ก่อนค่ะ
ธีรทรบุญมาทันนะคะโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวของตัวเองเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะว่า
ท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตอีกรอบ
ซึ่งก็มีรายงานนะคะว่าแบ็กซ้ายทีมชาติไทยที่เพิ่งจะหมดสัญญายืมตัวกับทีมวิเซสโกเบนะคะ
อาจจะย้ายย้ายจากเมืองทองยูเนเต็ดกลับไปเล่นในญี่ปุ่นอีกครั้งค่ะ
ซึ่งก็มีข่าวกับ สอง ทีมด้วยกันนะคะ มีทีมคาวาซากิฟอนตาเร่ค่ะแชมป์เจลีก สอง ปีหลังสุด
และก็ทีมมัตซึโมโตะยามากะนะคะแชมป์ เจ ทู ค่ะที่เพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่น เจ ลีก
ซึ่งทีมหลังมีความเป็นไปได้สูง
เพื่อลุ้นเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า รออยู่
ก็เลยขอโฟกัสกับทีมชาติไทยก่อน
ส่วนเรื่องอื่นๆขอพูดคุยกันหลังจากจบทัวร์นาเมนต์นี้ค่ะ

ค่ะ ถ้าหากว่าไม่แพ้ก็น่าจะการันตีการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปค่ะ
ไปดูเกมการแข่งขันในกลุ่มดีกันบ้างนะคะ
อิหร่านชุดสีขาวดีกรีแชมป์สามสมัยค่ะ
เจอกับเวียดนามที่นัดแรกแพ้อิรักแบบบุดหวิดสองประตูต่อสาม
นาทีที่สามสิบแปดนะคะอิหร่านขึ้นนำก่อนค่ะ
ได้ประตูจากการโหม่งของสดานอัสมูลนะคะ

ครึ่งหลังค่ะคนเดิมค่ะซาดานอัสมุนนาทีที่
แล้วก็ยิงปิดท้ายให้อิราณชนะไปสองประตูต่อศูนย์

ส่วนเวียดนามยังมีลุ้นเข้าสู่รอบต่อไปในฐานะอันดับที่สามที่ดีที่สุด สี่ ทีมจาก หก กลุ่มค่ะ
อีกหนึ่งคู่ในกลุ่มดีนะคะอีรักษ์ชุดสีเขียวค่ะอดีตแชมป์หนึ่งสมัย
เอาชนะเยเมนไปขาดลอย สามประตูต่อศูนย์เลยค่ะ
โดยอิรักนะคะก็ได้ประตูจาก

บาชาเรซานนาทีที่ สิบเก้า แล้วก็อาลาอับบาสในช่วงทดเจ็บครึ่งหลังนะคะ
จบเกมนี้อีรักษ์ก็มีหกคะแนนเท่ากับอิราณ
แต่ว่าประตูได้เสียเป็นรองค่ะก็เลยรั้งอันดับที่สอง
ซึ่งอีรักษ์กับอีรานจะเจอกันในนัดสุดท้ายเพื่อแย่งแชมป์กลุ่มดี
ขณะที่เยเมนกับเวียดนามยังมีลุ้นได้เข้ารอบในฐานะอันดับที่สามที่ดีที่สุดค่ะ
ดีกรีแชมป์สามสมัยก็ชนะเลบานอนไปสองประตูต่อศูนย์ค่ะ
ได้ประตูจากฟาฮัทอัลมูบาลัตนาทีที่ สิบสอง
แล้วก็ฮูเซนอัลโมกาวีนาทีที่ หกสิบหก
ก็เลยทำให้ซาอุดีอาราเบียมีหกคะแนนเต็มค่ะ
การันตีเข้าสู่รอบต่อไปแน่นอนแล้ว
ส่วนเลบานอนค่ะต้องไปลุ้นเป็นอันดับที่สามที่ดีที่สุด
กับเกาหลีเหนือในนัดสุดท้ายค่ะ